ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติ

สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรแบบบัญชีรายชื่อ
ชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ท่านประธานที่เคารพครับเกี่ยวกับร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูล
ฉบับแบบรายมาตราที่ ภาคประชาชนได้เสนอเข้ามา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสี่สิบเจ็ด คนนั้น
ผมถือว่าเป็นร่างที่มีคุณค่า
และตัวผมเองรวมถึงพรรคก้าวไกลพร้อมให้การสนับสนุน

การที่จะมีคน มาสนับสนุนเป็นแสนคนในระบอบการเมืองของประเทศไทย
ไม่ง่ายที่เสนอกฎหมาย

ความมีปัญหาของรัฐมนุนปัจจุบัน
เมื่อสักครู่ท่านสมาชิกฝ่ายรัฐบาลและท่านสมาชิกวุฒิสภา
ติดใจในเรื่องของ ทำไมถึงต้องมีสภาเดียว
ผมเรียนอย่างนี้คร่าวสั้นนะครับ
ก็คือว่าในส่วนสภาเดียว ที่จำเป็นต้องมี
ก็เพราะว่าในระบบของประเทศไทย
การใช้วุฒิสมาชิกส่วนใหญ่มาจากการแต่งตั้ง
เคยมีครั้งหนึ่งตอนหลังปีสี่สิบเลือกตั้ง

หลังจากนั้นปีหกศูนย์ก็แต่งตั้ง
เราไม่เคยมีการแต่งตั้งแบบของอังกฤษ
ซึ่งมีประวัติศาสตร์ของขุนนางต่าง
ตัวแทนศาสนาจักรต่างเข้ามาเป็นตัวแทน
และอำนาจน้อยอำนาจกันกองกฎหมาย
เพียงแค่ ถ่วงกฎหมายได้เล็กน้อยเท่านั้น

เราไม่ได้มีบริบทเหมือนประเทศสหรัฐอเมริกาครับ

แต่มลรัฐเข้ามาเป็นสภาสูงของรัฐ
ของสหพันธรัฐอเมริกา

แต่วุฒิสมาชิกของเรานั้น

ถ้าไม่ใช่การเลือกตั้งตอนหลังปีสี่ศูนย์นะครับ
มาจากหลังการรัฐประหารครับ

ส่วนใหญ่มาจากการแต่งตั้ง

ขยับอำนาจจากแค่กันกรองกฎหมาย
ไม่ใช่แค่กฎหมายอย่างที่ท่านได้อภิปราย

มีการหนึ่งมาเลือกตั้งนายกได้

สอง สามารถที่

จะให้ผ่านรัฐมนูลหรือไม่ผ่านรัฐมนูลก็ได้

สาม กรรมการยุทธศาสตร์แห่งชาติปฏิรูปประเทศ

ต้องผ่านวุฒิสมาชิกมาร่วมโหวตด้วย

การแต่งตั้งของคณะรัฐประหาร

ตรงนี้จึงไม่สามารถที่จะให้มีอยู่ได้

ในอดีตการโหวตการลงมติ
ต่างเอื้อต่อการ

ผู้ร่างกฎหมายของภาคประชาชนเสนอมา

และจะไม่มีทางเหมือนกับประเทศอังกฤษเลย
ที่แค่กันกรองแล้วก็ยับยั้งกฎหมายได้

ในส่วนอำนาจตุลาการของประเทศเรา

นิติบัญญัติบริหารตุลาการ

ปีสองสี่เจ็ดห้าที่อำนาจ

อำนาจตุลาการเรา ไม่เคย

เราเปลี่ยนแต่อำนาจนิติบัญญัติ

แต่อำนาจตุลาการมาจากระบบเดิม

แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาตลอด
อำนาจตุลาการเรา เค
ถูกการสถาปนาถูกการเรียก

เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอภิปรายไม่ได้จะเตือนตรวจสอบไม่ได้แม้กระทั่งสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมาจากประชาชนไม่สามารถไปตรวจสอบได้ ตรงนี้ ในเชิงของโครงสร้างอำนาจ
ผมเชื่อว่ามัน ไม่ใช่อำนาจที่ยึดโยงกับประชาชนโดยตรง
มันเหลือเพียงแค่อำนาจเดียวเท่านั้นนะครับ
อำนาจตุลาการมีบทบาทเยอะหลังปีสี่สิบเดิมมีศาลเดียวคือศาลยุติธรรม
แต่หลังจากนั้นมีเพิ่มมาเป็นสารรัฐธรรมนูญสารปกครอง ขึ้นมา
แต่ก็สารปกครองสารยุติธรรมมาจากการสอบคัดเลือกเข้ามา
โดยองค์กรภายในเข้ามาศาลรัฐธรรมนูญส่วนใหญ่แล้วมาจากการแต่งตั้ง
ตอนรัฐธรรมนูญสี่สิบอาจจะมีตัวแทนจากสภาไปตั้งบ้าง
เนื่องจากสภานั้นเป็นมาจากการเลือกตั้งในส่วนวุฒิในส่วนอะไรขึ้นมานะครับในส่วนนี้ขึ้น
แต่หลังจากนั้นปีห้าศูนย์ปีห้าเจ็ดหกศูนย์ ศาลรัฐธรรมนูญนั้นมาจากการ คัดสรรแต่งตั้ง
โดยเครือข่ายของคศโดยเฉพาะปีหกศูนย์
บวกประธานศาลฎีกาประธานศาลรัฐธรรมนูญที่คัดสรรขึ้นมา
มาจาก สมาชิกวุฒิสภาซึ่งมาจากการแต่งตั้งคสชแล้วมาเลือก
เลือกเสร็จก็มาเป็นองค์กรที่มีอำนาจวินิจฉัยตัดสิน
กรณีอย่างนี้ถามว่ามันเป็นองค์กรที่ยึดโยงประชาชนไหมครับ
อำนาจตุลาการที่ดีที่พึงปรารถนาของคนทั่วโลก
ว่าจะได้รับความยุติธรรมก็คือหนึ่งต้องมีความอิสระ
ต้องมีความเป็นกลางสามต้องไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง
ความอิสระความเป็นกลางเกี่ยวข้องกับการเมืองด้วยนะครับ
ถ้ามาจาก การเมืองของรัฐประหารเข้ามาอิสระเป็นกลางไม่มีครับ
เมื่อสักครู่อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลผู้เสนอบอกว่า
เมื่อเราต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าการเมืองต้องมาเกี่ยวข้องในส่วนอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ
ทำไมเราไม่จัดองค์กรองค์ประกอบให้เป็นธรรมล่ะครับ
องค์ประกอบทำไมลำเอียงไปถึงคณะรัฐประหารเท่านั้นที่มีสิทธิ์ในการตั้งศาลรัฐธรรมนูญ
แล้วมาตัดสินออกมาเยอะแยะสร้างความไม่สบายใจสร้างความปัญหาหรือบางครั้งเขาเรียกว่าตุลาการพิวัตร สองห้าสี่เก้าตุลาการพิวัตรมีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้ง
ความ ตีความกฎหมายนะครับว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่พรบขัดหรือไม่
แต่เพิ่มมาเป็นยุบพักได้ถอดถอนได้นะครับ ทำให้คนนั้นล้มล้างได้
ล้มล้างการปกครองได้ นะครับทำให้สุญญากาศทางการเมืองได้
หรือตั้งเรื่องไว้ให้นักร้องต่างๆองค์กรอื่นมารับไป
เพื่อจะให้สารอื่นวิจัยทำลายนักการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยได้
อย่างนี้แหละครับถึงเป็นองค์กรที่เป็นธรรม
การที่ ภาคประชาชนได้เสนอมาให้มีการตั้งศาลรัฐธรรมนูญแบ่งไปเลยครับ
ฝ่ายรัฐบาลสามเอามาหกคัดเหลือสาม

ประธานสารดีกาประธานคงผลคัดเหลือสาม
ที่มาเป็นธรรมยอมรับว่ามีการเมืองจริงให้ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
และฝ่ายเป็นกลางสมดุลกันมาตัดสินคดีแต่ไม่ใช่อำนาจมากมาตัดสินยุ่งไปหมด
ให้เฉพาะตัดสินคดีความชอบของกฎหมายก็พอแล้ว

แต่ไม่ใช่ให้ไปเป็นแบบปัจจุบันรัฐธรรมนูญหกศูนย์
ผมเรียนว่าถ้าเราปล่อยแบบนี้ไปประเทศเราจะเกิดวิกฤตมาก
ล่าสุดสิบ พฤศจิกายนหกสาม หกสี่ประธานโทษที่ผ่านมา
ก็วินิจฉัยเรื่องหนึ่งเรื่องการชุมนุมของนิสิตนักศึกษากิจกรรมของเขา
แล้วบอกว่าเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่
เราได้ดูเนื้อแท้ของการตัดสินไม่ให้เขาชี้แจงครับ
อาจารย์สศิรักษ์มาเตรียมและอีกท่านหนึ่งพยานมาเตรียมในชี้แจง
ไม่ให้ชี้แจงตัดแล้วก็บอกว่า พยานหลักฐานพอแล้ว
พอคืออะไรครับพอคือในแง่ของทัศนคติของตัวผู้ตัดสินหรือไม่

คดีที่จะตั้งว่าเขาเนี่ยเป็นคนล้มล้างการปกครองหรือไม่ไม่ให้ ข้อเท็จจริงที่จะ ระบุไว้
ชัดว่าเขาผิดอะไรเป็นการล้มล้างแค่ไหนไม่ปรากฏในคำพิพากษาเดี๋ยวตัวจริงใหญ่ตัวใหญ่มาผมฝากยังศาลรัฐธรรมนูญช่วยอธิบายให้ละเอียดด้วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคมเครือคลุมเครือ
ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาเหมือนจะสามารถตีความได้หมด
องค์กรเครือข่าย อาจจะร่วมกันล้มล้างอย่างนี้
มีการตัดสินไปถึงอนาคตด้วยในส่วนตรงนี้
ถามว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ศาลพึงจะกระทำให้เกิดความยุติธรรม
ใน ระบอบสมบูรณาธิราชกับประชาธิปไตยมีความแตกต่างยังไง
ไม่เคยอธิบายครับ สถาบันพระมหากษัตริย์ในสมบูรณาญาสิทธิราชก็คือสถาบันที่มีอำนาจสิทธิ
ขาดอำนาจมาจากเทวะองค์การ
แต่ของระหว่างที่ไตสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องอยู่ภายใต้รัฐมนูล
อยู่นอกเหนือจากการเมืองสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสภาวะในส่วนนี้
และส่วนใหญ่จะถูกยึดโยงจากประชาชน
ทำไมไม่อธิบายอย่างนี้และไปสร้างความแตกแยกขึ้นมา
การปักหมุดวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผมจะรอดูคำพิพากษา ฉบับเต็มว่าเป็นยังไงบ้าง
อย่างน้อยความรุนแรงจากวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้า
มันบอกแล้วว่าถึงแม้จะทำให้รู้สึกเหมือนว่าจะให้กลัวแต่มันไม่มีคนกลัว
อย่างน้อยเป็นการแบ่งระหว่างฝ่ายอนุรักษ์ซึ่งมีผู้สูงอายุ
มีการแบ่งแยกอย่างชัดเจน
อย่างน้อยๆ ตรงนี้เหมือนกับมีการชักธงรบว่าจะ
การใช้กฎหมายใช้อำนาจแข็งใช้กฎหมาย
ใช้อาจจะถึงขั้นใช้อาวุธก็ใช้มาแล้วนะครับ
มีการถูกยิงไม่ว่าอาวุธอะไรก็แล้วแต่
เชื่อจากการปราบปรามถามว่าเป็นเป็นเรื่องของความคิดความรู้
ไปเปลี่ยนให้เขาคิดอย่างอื่นได้เหรอ?
มีแต่มากมันไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนยุคหกตุลาหนึ่งเก้านะครับ

มีในส่วนของตัว หนังสือพิมพ์ไม่กี่ฉบับ

เด็กไม่มีใครที่สามารถไปคุยชักนำได้เลย
เขาคิดได้ตัวตัวเองผมเรียนว่า
ข้อ ข้อแก้ไขรัฐธรรมนูญที่แก้ไข
ไม่ว่าเป็นศาล ศาลรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชน
มาจากการเมืองที่ชัดเจนเป็นธรรมนะครับ
ข้อแก้ไขที่มีการตรวจสอบเป็นการตั้ง
เขาเรียกว่าผู้ตรวจการศาลนะครับ

ผมคิดว่าสิ่งนี้หรือกองทัพเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ผมคิดว่าให้อำนาจสภาซึ่งเป็นอำนาจประชาชนนั้น
สามารถที่จะปลด ให้พ้นจากตำแหน่งของประธานศาลดีกา
สารปกครองผู้พิพากษาศาลฎีกาศาลปกครองต่างๆ
โดยมีองค์คณะที่มีหลากหลาย
และมีกระบวนการที่สามารถที่จะตรวจสอบได้

ให้อำนาจประชาชนเหนือกว่าอำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชน
สิ่งนี้ผมจึง วอนให้กับท่านสมาชิก
ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลวุฒิสมาชิก
โปรดนะครับให้โอกาสประชาชนได้นำร่างนี้
ผ่านวาระที่หนึ่งไปใช้ไปพิจารณา
อันไหนที่จะปรับเราไปปรับกันได้

เพื่อจะให้เกิดวิกฤตทางการเมืองที่จะเกิดขึ้น